ถ้ามีการเลือกตั้งแล้วมาซับซ้อนสองสองคน
ผมก็จะให้ท่านคุยกันเอง แล้วจะให้นายทะเบียนของกกทเนี่ย เป็นคนชี้ประเด็น
ติดตามประเด็นร้อนการเลือก สามสิบ เสียงจาก หก โซนลีกภูมิภาคที่จะเป็นตัวชี้ชะตา
ยกลูกหนังไทยคนใหม่ เลื่อนไปก่อนก็เลือกวันที่สิบเอ็ดไม่ได้ก็
จบนะ จบข่าวแล้วก็เตรียมถูกแบน